ก็คือเมืองโคราชเมืองย่าโมประตูสู่อีสาน

โพกลางอำเภอเมืองโคราชบ้านเฮานี่แหละ
นี่ดูร้านนี้สิคุณชนะคุณใบตอ

แล้วก็ยังมีนี่ข้าวผัดกุ้ง

มีผัดไทย

เหรอ เออตัดออกก็ได้

ผัดไทยก็มีหมี่โคราชก็มี
ยังมีอีกเยอะแยะมากมายสารพัดของกินของอร่อย
เขามีมาให้เลือกกินกันกว่าเจ็ดสิบสองร้านค้า

ทอดกันแทบไม่หวาดไม่ไหวนะทำกันสดเลย
ใครมาเที่ยวงานเขากินไปชิมไปถ่ายรูปไป
ถ้าไม่จุใจก็ซื้อกลับบ้านได้ด้วย

เขาชื่อว่างานโพกลางฟูสตรีทสองพัน

น้องหนูก็มาขายของกันอุ้ยสนุกสนานมากมายแล้วก็อร่อย
แต่ใครมาเดินงานนี้เรียกได้ว่าคุ้มจริงเพราะไม่ใช่แค่ของกินเท่านั้น
ที่นี่เขายังมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและการแสดงดนตรี
มาสร้างสีสันสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมงานด้วย

คนในพื้นที่มีวัยรุ่นมาร้องเพลงมาเล่นดนตรีให้ชมกัน
แล้วก็มีความบันเทิงอีกมากมายหลากหลาย

ก็เรียกได้ว่าทุกเพศทุกวัยทุกสาขาอาชีพ
ไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยก็มาเดินงานนี้ก็เพลิดเพลินเจริญใจกันไปนะคะ
เขาจัดงานขึ้นมาเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ
ให้โคราชเนี่ยคึกคักอีกครั้ง
จริงแล้วโคราชก็เป็นเมืองใหญ่อยู่แล้ว
มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะของกินก็เยอะที่เที่ยวก็เยอะ
แต่ว่าก็จัดงานนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว
ให้กับประชาชนอยากจะมาเดินที่เดียวแล้วได้ครบทุกอย่างไง
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดี
แต่เสียดายเสียดายอยู่อย่างเดียว

คุณใบตองเขาจัดจบไปแล้วอะ

ต้องรอใหม่เดี๋ยวครั้งหน้าจัดเมื่อไหร่นะตลอดข่าว
ทราบค่ะแล้วก็จะรีบนำมาบอกต่อให้ได้เตรียมพร้อมไปเที่ยวกันเลยนะคะ
เอาเป็นว่าดูภาพไปค่ะนะดูไปก่อนเป็นน้ำจิ้มนะ

ผัดหมี่โคราช
ไปโคราชต้องกินผัดหมี่คือเส้นมันจะเหนียวแล้วมันก็จะมีน้ำซอสน้ำปรุงที่ไม่เหมือนที่ไหน
แบบกลมกล่อมลงตัวมีความเผ็ดนิด
แต่ละร้านเขาก็จะมีสูตรเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
แต่ถ้าใครเนี่ยนะไม่ได้สามารถซื้อกินในงานสด
เขาก็ยังมีทำเป็นแพ็คสำเร็จรูปใช่ไหม
เราไปปรุงที่บ้านได้น้ำหมี่โคราชเนี่ยขึ้นชื่อ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะไปกินสดแบบนี้

บอกเลยนะว่าผัดหมี่โคราชทานกับอะไรอร่อยรู้ไหม
ทานอะไรฮะ ส้มตำส้มตำ ส้มตำโคราช เป็นตาแซ่บแฮ หิวหิวหิว